วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ใน หก หน่วยเลือกตั้ง ห้า จังหวัดนะครับ
เนื่องจากกรกตพบว่าจำนวนบัตรเลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
รวมทั้งต้องมีการนับคะแนนใหม่ในบางหน่วยด้วยนะครับ
ซึ่งการเลือกตั้งใหม่นี้จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงจำนวนสอสอของแต่ละพักการเมืองหรือไม่

นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้
หีบเลือกตั้งจะถูกเปิดขึ้นอีกครั้งในหกหน่วยห้าจังหวัด
ประกอบด้วยหน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสอง แขวงหัวหมาก
เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร
โดยเลือกตั้งที่สิบสองตำบลเข็กน้อย
อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์
หน่วยเลือกตั้งที่หกตำบลมะตูมอำเภอพรมพิราม

หน่วยเลือกตั้งที่หกตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร
หน่วยเลือกตั้งที่สามตำบลศาลาอำเภอกเกาะคา

หน่วยเลือกตั้งที่หกตำบลปางหลวงอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
ชนวนเหตุที่กรกตจะต้องจัดเลือกตั้งใหม่นั้น
เนื่องจากพบว่ามีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์
ไม่ตรงกับจำนวนผู้มาแสดงตน
และไม่ตรงกับลายเซ็นที่ต้นคั่วบัตร
อกจากนี้บัตรที่ถูกใช้ไปคือ
บัตรดีบัตรเสียและบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ตรงกับผลการนับคะแนนด้วย
สำหรับผู้สมัครสอสอยังคงเป็นชุดเดิมทั้งหมด
ซึ่งผู้ที่ได้รับคะแนนอันดับหนึ่งในหกหน่วยเลือกตั้ง

และของพรรคพลังประชารัฐสองเขต
โดยคะแนนของผู้ชนะทิ้งห่างจากคะแนนอันดับ๒
จำนวนหลายพันถึงหลักหมื่นคะแนน
และแม้ว่าการเลือกตั้งใหม่ในระดับหน่วยเลือกตั้ง
ที่มีผู้มีสิทธิ์ประมาณแปดร้อยคน
จะไม่ส่งผลต่อผลแพ้หรือชนะในเขตเลือกตั้ง
ที่ผลแพ้ชนะห่างกันมากเกินกว่า
จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยนั้น
แต่จะส่งผลต่อคะแนนรวมของพัก
ที่จะถูกนำไปคำนวณและจัดสรรเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ

บรรดาพักการเมืองจึงลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างเข้มข้น

การเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้แม้จะเป็นการเลือกตั้งใหม่
แต่หากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันดังกล่าว
จะต้องเสียสิทธิ์ตามกฎหมาย
แม้ว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ตาม
เว้นกรณีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งล่วงหน้าไว้

แต่ไม่ได้ไปลงคะแนนในการเลือกตั้งครั้งใหม่
กฎหมายให้ถือว่าการลงทะเบียนนั้น
เป็นการแจ้งเหตุและไม่ถูกจำกัดสิทธิ์
ต้องดูต่อไปว่าหลังการปิดหีบบัตรเลือกตั้ง

ผลแพ้ชนะในระดับหน่วยเลือกตั้ง

ผลคะแนนยังคงไม่เปลี่ยนแปลงหรือมีการพลิกโผ

ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต่อสถานการณ์การเมือง
ที่ยังคงไร้ความชัดเจนใด
ชลินยานิมกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน